เป็นอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองพักนั้น

เรื่องหลักคือเรื่องของเงินของพักการเมืองใช่ไหมที่ตอนนี้ถูกฟ้องอยู่
ใช่ครับตอนตอนนี้ถูกฟ้องมันมีสองรอบนะครับ
เงินอุดหนุนภาคการเมืองมีทั้งหมดสองรอบ

รอบที่สอง หกจุดเจ็ด ล้านก็กำลังตามมา
แต่เงินทั้งสองก้อนนี้มันมีการเบิกไปแล้ว

ระหว่างที่ทวงนะฮะแต่ท่านหัวหน้าพักก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตามเอาเงินคืนนะฮะ
ไม่ได้คืนเงินใดจน จนยุบพักอะฮะแต่ยุบพักนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินอุดหนุนฮะ

คือคือเรื่องราวพักการเมืองพักนี้ครับทุกผู้ชมครับมีสอสอหนึ่งคนนะ

ในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง ได้สสมาหนึ่งคน ใช่ครับ หนึ่งท่าน
ในระหว่างของการทำพักเพื่อที่จะลงเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ย

ใช่ครับมีวันรอบแรกนะฮะจัดตั้งสาขาและส่งผู้สมัครทั้งหมดสามร้อยกว่าคน

และบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็คือเกือบห้าร้อยคนเกือบห้าร้อยคนครบ

พักเล็กพักเล็กพักหนึ่งซึ่งส่งได้เยอะขนาดนี้
รู้สึกจะส่งได้มากสุดด้วยฮะตอนนั้นนะฮะ

แล้วก็สมาชิกนะฮะเป็นอันดับสองของประเทศไทย
สมาชิกนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยห้าร้อยคน
ก็ต้องไปหาเพื่อนฝูงมามาสนับสนุนใช่ไหมฮะทั้งประเทศเนี่ยฮะ ซึ่ง
ซึ่งแน่นอนว่าในการดำเนินกิจกรรมต่างการตั้งสาขาพักอะไร
ก็กรกตเขามีเงินอุดหนุนพักการเมืองให้
ใช่แต่ต้องปริมาณสาขาเยอะปริมาณสมาชิกเยอะ
แล้วคุณก็จะได้เงินอุดหนุนตามสาขา
แต่คุณต้องรายงานกรกตว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ ถูกครับคือเขาเอามาพัฒนาการเมืองฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้เอามาพัฒนา
ก็คือเงินตรงนี้ต้องเรามีสาขาร้อยกว่าสาขาสาขา
เราก็รู้สึกจะเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ย
เงินมันต้องกระจายไปตามสาขา นี่อันนี้คืออะไรคุณหนุ่ม
นี่แหละครับวันแรกที่ไปที่ได้ไปสัมผัสนะฮะห้าร้อยคนมาจากทั่วสารทิศ
ตั้งแต่แม่ห้องศรยันสตูนทุกจังหวัด

เหมือนกับเซตแรกที่เป็นเป็นเซตของเลขาธิการพรรคเหมือนกับเขารู้ไง
เขารู้เขารู้ปุ๊บเขาก็ ออกไปก่อนก็เลยเหลือหกสิบหกคนที่โดนคดีนี้นะฮะ
นี่คือผมพักการเมืองใหญ่ๆบางพรรคยังมีกรรมการบริหารพรรคไม่ไม่ถึงหกสิบคนเลยนะ

คือหนุ่มต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับคือ กรรมการบริหารทั้งหกสิบหกคนเนี่ย
มีตั้งแต่ผู้พันนักข่าว ชาวนาชาวไร่ชาวสวนคือมีทุกอาชีพ
คือระหว่างทางนี้ที่เราทำพักกันไปตั้งสาขาพักกันทั่วประเทศ

หัวหน้าพักก็ไปขอเงินสนับสนุนอุดหนุนกิจกรรมต่างจากกรกตมา

คือคือจริงก็ไม่ได้เรียกว่าขอเรียกว่ามันเป็นตามกลไกที่
คุณได้ยอดเท่านี้เขาต้องให้เท่านี้
แต่ให้มาเพื่อพัฒนา สาขาไม่ได้ไปใช้ส่วนตัว ครับ

ก้อนหลังอีก ครับหกจุดเจ็ด ล้าน
แล้วก็ สิบเจ็ดล้านกว่า ประมาณร่วมสิบเจ็ดล้าน

ทีนี้วันดีคืนดีเมื่อปีเท่าไหร่ครับปีหกสามเหรอครับ
ปีนี้ครับปีหกหกห้านะ สิบเก้าหกห้าปีที่แล้ว
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดนยุบพรรค

คือมันมีเรื่องหนึ่งสาขาพักอยู่จังหวัดหนึ่ง
ที่ ไปจ้าง เขาทำ ดอกไม้จันทร์ ไป แจ้ง ดอกไม้จันทร์ฮะ
โดยซื้อของซื้อของไปให้เขาทำ ใช่ครับ

แต่คนที่มาทำเนี่ยคุณต้องสมัครเป็นสมาชิกพัก

พอกรกตเขารู้เรื่องเขาก็เลยสั่งยุบพักอย่างนี้หรอฮะ

คือโดนยุบยุบพรรคเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องดอกไม้จันทร์ อ่า
แต่ปัญหาก็คือว่ากรกตเขาก็เลยมาตรวจสอบ
แล้วก็พบว่ามันไม่มีการรายงานเรื่องของเงิน
ที่นำไปพัฒนาเรื่องของภาคการเมือง

แล้วก็กรกตได้รอบแรกสิบเอ็ดล้านมันหายไปใช่ไหมฮะ

แล้วไอ้หกจุดเจ็ดล้านเนี่ยมันมันหายไปอีกพอ
กกตกรุงเทพก็ส่งกกตสระบุรีมาตรวจ

เขาอ้างว่าไม่มีกุญแจไขเซฟ

แต่ที่หนุ่มติดใจวันนั้นที่พวกเรานิ่ง
เพราะอะไรเพราะว่าเรามองว่าอุ๊ยกรกตมาแล้วดีใจ
เพราะไงเพราะไงกรกตต้องตามเงินสดนี้กลับไป

มาถึงสำนักงานแล้วแล้วเงียบครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ